มาดูเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดลำปางที่จังหวัดเชียงใหม่และที่จังหวัดลำพูน

เพราะว่าสาวคนหนึ่งนะคะเขาก่อเหตุก็คือขโมยรถมาจากกลางเมืองลำปาง
แล้วก็ขับหลบหนีไปในพื้นที่ขับวกไปวนมาและหลังจากนั้นไปในพื้นที่ลำพูน
แล้วก็เลยไปในพื้นที่เชียงใหม่จอดรถทิ้งไว้ที่เชียงใหม่ยังไม่พอนะคะ
ลงจากรถเก๋ง ไปขโมยรถอีกคันอีก ไปต่ออีกแต่สุดท้ายตำรวจจับกลุ่มตัวไว้ได้ที่เชียงใหม่นี่แหละนะคะ
แต่ว่าภาพกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุจุดต่างเขาเก็บภาพไว้ได้หมดเลย
จุดแรกคือปั๊มน้ำมันเอสโซตำบลชมพูอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้เป็นคนร้ายใช้ปืนบีบีกันนะคะ
ชิงรถเก๋งของนายวิชาญแก้วคำปาพนักงานกฟผแม่เมาะ
ก่อนที่จะขับวนไปวนมาในปั๊มนั่นแหละแล้วก็ขับออกไปอย่างรวดเร็ว
จากนั้นตำรวจทราบว่าคนร้ายขับรถเก๋งของนายวิชาญ
จอดทิ้งไว้ในปั๊มน้ำมันอีกปั๊มหนึ่ง
ในอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่ลงจากรถเก๋ง
ขึ้นรถอีกคันไปจี้รถอีกคันเป็นรถกระบะของชาวบ้านแถวนั้นแหละค่ะ
ขับหนีไปวกกลับเข้าไปในพื้นที่ลำพูน
โดยมีตำรวจในพื้นที่ขับรถไล่ล่าตามไป
จนถึงด่านตรวจสพแม่ทาจังหวัดลำพูน
แต่ทีนี้คนร้ายขับแหกด่านตรวจไปอีกค่ะ
แล้วไปจนมุมที่หน้าตลาดทุ่งเกวียนอำเภอห้างฉัดจังหวัดลำปาง
พอจนมุมก็ต้องเอาตัวมาสอบสวนสิคะเอามาพูดคุยกันหน่อยนะคะ
ทราบชื่อคือนางสาวสุภามาศขวัญอยู่อายุสามสิบแปดปีเป็นชาวแพร่
เบื้องต้นตรวจหาสารเสพติดในร่างกายพบว่าเป็นบวกนะคะ
ตำรวจก็จะต้องนำตัวนางสาวสุภามาศไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่ปั๊มน้ำมันต่าง
พร้อมนำตัวไปสอบสวนแต่ว่าผู้ต้องหายังอยู่ในอาการคล้ายคนเมายา
ในช่วงของการพูดคุยเนี่ยแล้วก็เป็นสภาพแบบนี้ ก็เลยจะต้องเอาตัวไปฝากขังที่สภ.ครับ ลำปางก่อนนะคะ
เกิดเหตุนางสาวจารุวรินขับรถไปรับผู้ต้องหาเนื่องจากจะนัดกันไปซื้อเครื่องทำกาแฟที่เชียงใหม่
ระหว่างทางผู้ต้องหาบอกขอขับเอง
และมีอาการบ่นพึ่มพำอยู่คนเดียวจับความได้
บอกว่าจะมีคนมาทำร้ายค่ะ
คู่เขานัดกันแล้วค่ะ หลังจากนั้นพอเริ่มมาถึงเด่นชัยเขาก็เริ่มมีอาการ พูดไม่พูดพูดคนเดียวอะแล้วก็เอาปืนมาเล่นอะไรเงี้ยเราก็ถามเขาว่า

ตีหนึ่งพยายามหาโรงแรมซึ่งเขาก็ไม่

ไปแล้วก็เขาก็ใช้ปืนขู่ว่า ให้รับสารภาพว่าว่าพี่เป็น
คนแฮ็กเฟซเขาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราไม่ได้ทำ

ปืนปืนอะไร ปืนบีบีกันเนี่ยค่ะอ๋อพอมาถึง
ปั๊มคือรถมันขับไปขับ

เติม ก่อนก่อนหน้านั้นที่จะเข้าปั๊มเนี่ยมีมีเหตุ

อ่าใช่ใช่ค่ะรถมาชนรถมาชนตรงนี้เฉียวชน แล้วก็ย้อนกลับไปอีก แล้วหนีหรือว่าไงชนแล้ว ใช่คือเขาตอนนั้นเขาไม่มี เขาเรียกว่าอะไรอะพูดไม่รู้เรื่องแล้วเพราะ
ก่อนหน้านั้นเขาก็เอาเอาปืนอะ
ยิง เนี่ยค่ะ นัดเดียวแต่ว่ามันมันเหมือนมันกระเด็น ยิงที่ไหน สองกี่นัด อ๋อเป็น
จากก่อเหตุจี้ชิงรถมาสองคันแล้ว
ระหว่างที่ขับหลบหนีไปหลบหนีมา
ได้เกิดอุบัติเหตุชนรถจักรยานยนต์หนึ่งคัน
ซึ่งทำให้นักศึกษาได้รับบาดเจ็บไปสองคนนะคะ

ตำรวจจะได้สอบสวนเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ